เอาละมาดูบรรดาคนดังเขาแสดงความเห็นและความรู้สึกต่อกรณีนี้นะครับ
คุณผู้ชมครับเริ่มที่ใครดีล่ะเมื่อกี้คุณวราพรพูดถึงคุณแลมโบ้อีสาน
คุณเสกสกลนะ เอาเริ่มที่คุณแลมโบ้ก่อนเลย คุณเสกสกลอัฏฐาวงศ์ครับ ค่ะ
หรือแลมโบอีสานนี่ฮะท่านนี้ครับ อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี
ท่านไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมความรุนแรงของนายวีรวิทย์ ที่ไปต่อยในศรีสุวรรณกลางวงสัมภาษณ์ของสื่อมวลชนน่ะ
เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับเด็กเยาวชนที่อาจจะดูการไลฟ์หรือถ่ายทอดสดอยู่
เพราะว่าหลังจากทำร้ายใครเสร็จก็มักจะไปไลฟ์ในช่องของตัวเองนะครับ
ซึ่งอดีตเคยบุกมาทำร้ายเขาแล้วนะถึงตึกที่ทำงานเลย แต่คุณเสกสกลบอกรู้ทัน
ก็เลยป้องกันตัวรอดมาได้ครั้งนี้ที่ไปทำร้ายนายศรีสุวรรณเนี่ย
พฤติกรรมก็คงไม่ต่างกัน ส่วนตัวมองว่าหากไม่ชอบในศรีสุวรรณ
ก็ไปใช้กติกาของบ้านของเมืองจัดการไม่ใช่ไม่พอใจและใช้กำลังแก้ปัญหา
เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งคุณเสกสกลว่างั้น เพราะเป็นการใช้ความรุนแรงกับผู้อื่น
มันผิดกฎหมายนอกจากนี้ยังเป็นการจุดชนวนให้สังคมเกิดความแตกแยกด้วยนะครับ
เป็นคนเดียวที่เคยแอบมาทำร้ายผม บุกเข้ามาที่ทำงานที่ทำเนียบ
และคิดจะทำร้ายผม และผมก็สามารถป้องกันตัวได้ในขณะนั้น
ผมได้ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้ที่สน.ดุสิต เพื่อให้ดำเนินคดีกับบุคคลคนนี้
ที่จะมาทำร้ายที่ทำร้ายร่างกายผมและ บุกรุกเข้ามาในสถานที่ราชการ
ไปทำร้ายคุณศรีสุวรรณจัญญาในครั้งนี้
ผมถือว่าเป็นพฤติกรรมที่เถื่อน ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมือง
และชอบแสดงโชว์ออฟ ต่อหน้า สื่อมวลชน
เอานายเสกสกลแลมโบอีสานบอกเถื่อนทนายตั้มว่าไงอะ
ทนายตั้มก็ให้ความเห็นแบบแบบทนายอะนะ
บอกว่าการที่นายวีรวิทย์ต่อยนายศรีสุวรรณเนี่ย
นับหมัดไม่ถ้วนผิดข้อหาทำร้ายร่างกายไม่เป็นเหตุให้ถึงอันตรายแก่กาย
จำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท

เจ้าพนักงานสามารถเปรียบเทียบปรับได้ถ้าทั้งคู่ยินยอม
แต่ก็ให้ระวังพฤติกรรมการเรียนแบบนะฮะ
ส่วนแพรรี่ไพรวันวรรณบุตรล่ะ ระบุว่า
แม้จะไม่ชอบคุณศรีสุวรรณแค่ไหนเพราะว่าโดนร้องเรียนหลายครั้งตอนเป็นพระ
แต่ก็ไม่เห็นด้วยกับการใช้ความรุนแรง
ถ้าจะต่อยกันจริงนู่นอยู่บนเวทีมวยดีกว่า
ขณะที่คุณนวัดอิสระไกรศีลโพสต์ระบุว่า
ความรุนแรงไม่ดีแต่โดนต่อยบ้างก็ดี
ผมไม่ได้พูดนะคุณนวัดโพสต์นะครับนะฮะ
รำคาญตัวทำลายความสุขคนไทย
มองเป็นแค่ทอล์กโชว์สนุกสนานบ้างก็ได้

คุณสนทิยาสวัสดีอดีตที่ปรึกษา
ประธานคณะกรรมธิการกฎหมายยุติธรรม
และสิทธิมนุษยชนสภาพผู้แทนรัศดร
ท่านยืนยันบอกว่าจะเดินหน้ายื่นเรื่อง
ให้ผู้บัญชาการตำรวจนครบานตรวจสอบ
ไอ้การเดี่ยวสิบสามของคุณโน๊ต

แล้วคุณสนทิยาขอให้กำลังใจในศรีสุวรรณด้วย

ตัวเขาหมายถึงตัวคนสนทิยา
ตอนแถลงข่าวเนี่ยคงจะต้องต่อยก่อน
มั่นใจว่าส่วนตัวคงไม่เป็นอะไร
เพราะเป็นนักมวยเก่าน็อกคนอื่นมาแล้วนั่น
นอกจากความเคลื่อนไหวของคนดังแล้วเนี่ย
ชมฮะ ขึ้นอันดับหนึ่งของ Twitter
นะครับขึ้นแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์เอาเรื่องอะไร
เรื่องช็อตเตะครับคุณผู้ชม ช็อตเตะที่นายวี
วิทย์เตะเนี่ยโอ้โหจับไปถึงขั้นรองเท้าพ่อคุณ

โฆษณาขาย รองเท้ากันเลยทีเดียวเชียวแหละ อืมค่ะ
มีการเอาภาพจังหวะการออกหมัด แล้วก็ลูกถีบลูกเตะต่างๆ อื้อฮือ
ไปเปรียบเทียบกับหนังกำลังภายใน ใช่ไหมนะ โอ้โหอันนี้ขยันมากจริงๆนะ
เทียบช็อตต่อช็อต นั่นสิโอ้โหแล้วไปหาภาพเก่งเนาะ
นะฮะระบุว่าอันวรยุทธ์ในใต้ล่าแพ้ชนะวัดกันที่ความเร็ว
ส่วนเพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์ยังโพสต์เปรียบเทียบแม่ไม้มวยไทย
ช็อตเตะของคุณวีรวิทย์กับคุณศรีสุวรรณ
ว่าเป็นท่าบักลูกทอย นี่ฮะ อ๋อ จังหวะแบบ นี้ นะครับ ปัก ปักลูกทอย ค่ะ
ปากลูกทอยนี่ เออปักลูกทอยนะครับแล้วมีการยกมือรับ
นี่แบบนี้ฮะ แม่ ค่ะ โลกออนไลน์ก็มีหลากหลายเลยค่ะ
แสดงว่าทั้งคนวางแข้ง ประเด็นนี้นะคะ
แล้วคนรับแข้งเนี่ยมีแม่ไม้มวยไทยทั้งคู่ ค่ะ